คนตาทิพย์เขามองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราอาจจะมองไม่เห็น
คุณเนี่ยไปชวนผีมานอนเป็นเพื่อน
ในห้องนี้มีใครว่างไหมมานอนเป็นเพื่อนหน่อยสิ
พูดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันหายใจเข้าเลยพี่มดดำ
เขามานอนอยู่ข้างหนูฝั่งเนี้ยเขาก็ถามว่าก็เหงาไม่ใช่เหรอ
ก็มานอนเป็นเพื่อนเรานี่ไง ว้าย มีอีก
อาฆาตวิ่งไล่กวดเหมือนหมา ที่สัมผัสได้คือไม่ใช่คนและไม่ใช่หมาผีแน่นอนมือเขาอะ มาคว้าขาเรา
ไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที